ท่านผู้ชมครับที่อุตรดิษฐ์นะฮะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคู่เขยกันนะคู่เขยกันคนหนึ่งอายุหกสิบสองคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสอง
อายุก็เยอะเยอะแล้วนะ ยิงกันตายนะฮะ รุ่นนี้แล้วยังยิงกันตายนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝ่ายที่ไปยิงเขาเนี่ยอายุหกสิบสองเป็นร้อยโทนะฝ่ายที่ถูกยิงจนเสียชีวิตเป็นจ่าทหารอายุเจ็ดสิบสอง
รั้วติดกันเป็นคู่เขยกันนะฮะเขาบอกเขาสะสมความแค้นกันมานานหลายปี
ค่ะ ถึงขั้นไปยิงกันเนี่ยจ่อยิงห้านัดซ้อนผ่านรั้วบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
นี่เป็นภาพหลังจากที่ไปยิงเขาแล้วนะครับ ก็ยังหลบหนีอยู่ในบ้านตัวเองนั่นแหละ
ก็เดินยกมือออกมามอบตัว
ตำรวจก็อาวุธต้องมาครบมือแล้วฮะค่ะเพราะผู้ต้องหานี่มีปืนนะครับ
ร้อยโทสุรเดชบุญสังนะครับอายุหกสิบสองนี่เป็นมือยิงนะครับ
ที่เดินยกมือออกมาจากบ้านหลังนี้เพื่อมอบตัวกับตำรวจสพเมืองอุตรดิษฐ์
ร้อยโทสุรเดชเนี่ยใช้ปืนเก้ามมยิงจ่าสิบเอกเสนีโรจนพรอายุเจ็ดสิบสอง
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันจนเสียชีวิตแล้วเป็นคู่เขยกันด้วย
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามกว่านะครับ
นี่ตำรวจก็ต้องตรวจค้นก่อนว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่านะ
แม้ว่าจะเดินยกมือออกมาก็ตามนะครับจับใส่กุญแจมือ
ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะเลย นี่ฮะ
ส่วนนี้คือจ่าสิบเอกเสนีนะครับที่ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต
นี่คือบ้านของเขาเองบ้านของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่หมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
บ้านของผู้ตายจ่าสิบเอกเสนีอยู่ติดกับบ้านของมือปืน
ก็คือร้อยโทสุรเดช จ่าสิบเอกเสนีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่หน้าประตูบ้าน
ข้างโต๊ะหินนะครับ ที่ถูกยิงเข้าไปนะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงตามนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เข้าขาขวาหนึ่งนัด ต้นขาขวาอีกหนึ่งนัด ขาซ้ายอีกหนึ่งนัด
แล้วเข้ากลางหลังอีกสองนัด ที่พื้นบ้านนี่ก็มีปอกกระสุนปืน
ตกอยู่ห้าปลอกด้วยนะครับ
ตำรวจนำตัวร้อยโทสุรเดชคนก่อเหตุเนี่ยไปตรวจค้นในบ้านพัก
แล้วนี่ครับเจอปืนเก้ามอมอ
กระบอกที่ใช้ก่อเหตุอยู่ที่หัวเตียง
มีแมกกาซีนซึ่งบรรจุกระสุนเก้ามมอยู่เก้านัด
มีกระสุนปืนเก้ามอมอในกล่องอีกสามสิบเก้านัด
ไหมคะ คุณมีอะไรไว้เยอะขนาดนี้อะคะเนี่ย เกษียณแล้วฮะ
มือยิงนี่หกสิบสองผู้ตายนี่อายุเจ็ดสิบสอง
คู่เขยกันนี่เข้ามาตรวจค้นในบ้านเนี่ยในห้องนอนเขาเนี่ยฮะ

นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย
ตำรวจก็ได้หลักถงหลักฐานเรียบร้อย
ถามว่าเขาไปยิงเขายังไงไปยิงเขาตรงไหนนะ
ร้อยโทสุรเดชบอกว่านี่ฮะ
ซุ่มไปส่องยิงเขาเนี่ย

เพราะว่ารั้วบ้านเนี่ยถัดกันเลยติดกันเลย

ซึ่งร้อยโทสุรเดชผู้ต้องหาเนี่ย

บอกว่าจ่าสิบเอกเสนีผู้ตายเนี่ยเป็นคู่เขยกับเขา
รั้วบ้านเนี่ยติดกันนะบ้านเนี่ยสองชั้น
เห็นไหมฮะมีทั้งกำแพงแล้วก็แสลนสีเขียวกั้นอยู่

หลายปีแล้วมีปัญหากันนะ
ก่อนเกิดเหตุก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงอีก
เอาปืนมาแล้วก็รัวยิงผ่านรั้วไปหลายนัด
กระสุนก็ถูกผู้ตายตอนนั้นอยู่ที่หน้าบ้านพอดี
ส่วนตัวเองเนี่ยหลังจากยิงเขาแล้วไม่ได้หนีไปไหน
ก็เอาปืนไปเก็บที่หัวเตียงที่ห้องนอน

นี่ฮะ คือร้อยโทสุรเดชมือยิงเนี่ย
เขาอายุน้อยกว่านะแต่ว่ามีศักดิ์เป็นพี่เขยนะ

จ่าสิบเอกเสนีผู้ตายนี่อายุมากกว่าอายุเจ็ดสิบสองแต่มีศักดิ์เป็นน้องเขย

ก็เป็นเครือญาติครอบครัวก็กระดองกันอะ
เลือดหรอก แต่ภรรยาของทั้งคู่เนี่ยเขาก็เป็นพี่สาวน้องสาวกัน แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ภรรยาของจ่าสิบเอก ค่ะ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

อายุหกสิบสองที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
กับบ้านทั้งสองหลังอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเธอนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามนัดทีแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเป็นเสียงคนจุดประทัดไล่นก อืม
ผ่านไปสักพักนึง มันดังต่อไปอีกสามสี่นัด ค่ะ
แล้วมีเสียงคนร้องไห้ เธอก็รีบวิ่งออกมาดูกับหลานชาย
พบว่าบ้านของจ่าสิบเอกเสนีเนี่ยตอนนั้นน่ะ
จ่าสิบเอกเสนีถูกยิง แล้วเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนคนยิงก็คือร้อยโทสุรเดชที่เป็นคู่เขยอยู่ข้างบ้านกัน
หลังจากเกิดเหตุยิงกันเนี่ย เธอบอกว่าร้อยโทสุรเดชเนี่ย
เดินมาที่บ้านเธอด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ค่ะเดินมานะแล้วก็บอกว่า
เดชไม่น่าไปยิงพี่เขาเลยนะน่าจะสงสารลูกเมียเขาบ้างที่เธอบอกไป
ร้อยโทสุเดชตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มอบตัวเอง
ใช้คำว่าไม่เป็นไรเหรอคะ ใช่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมอบตัวเอง
แล้วก็เดินกลับเข้าไปที่บ้านตัวเอง ซึ่งนางปรวีบอกกับเรานะครับ
บอกว่าปกติคนก่อเหตุเนี่ยคือเท่าที่เห็นก็เป็นคนชอบ
ทำบุญตักบาทนะตอนเช้านะชอบออกกำลังกายนะ
ส่วนผู้ตายเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เวลาเจอหน้ากันเขาก็ยิ้มแย้มทักทายดี ครั้งแรกปั้งปั้งปั้งก่อนทีนี้ก็เราก็นอนดูทีวีอยู่
วิ่งไปดูเลยได้ยินเสียงแฟนคนเสียนะเขาร้องไห้กลัวลูกหลงเหมือนกันเถอะมีคนเขาบอกว่าบ้านนี้ยิงไป เอ๊ะถ้าเราไปก็โดนลูกหลงกลัวเนอะ กลัวเกิดเขาบ้าคลั่งขึ้นมาแล้วเราก็เจ็บ
แกยิงเสร็จแล้วแกก็เดินมาก็ยังว่าเอ๊ะพี่พี่เดช
นึกว่าพี่เขาเจ็บเฉยไงนึกว่าแกไม่เสีย
ก็พี่จะทำอะไรนะแบบสงสารเขาสงสารลูกเมียพี่บ้างนะพี่
แล้วพี่เดชแกก็ไม่เป็นไรแกว่าแกก็เดินเข้าบ้านอีกก็เงียบเลย
แล้วแกบอกอะไรไม่บอกแกบอกอะไรแกบอกแต่ว่ามอบตัว
เดี๋ยวพี่มอบตัวเองคนยิงนะชอบทำสวนทำอะไรปลูกผักปลูกย่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขยันนะคือทำงานแทนเมียแกเลยอะ
คนตายก็เป็นดีเจเช้ามาสักสิบเอ็ดโมงนี่แกก็ไปนู่น
ไปจัดรายการเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาทุ่มนึง
เขาจะเป็นคนแบบก็พูดจาดีแต่เรื่องทะเลาะกันเสียงดังนะ
ยังไม่เคยเห็นนะ ทีนี้คำถามก็คือว่า
ไอ้ที่ว่าทะเลาะกันมาหลายปีเนี่ยคู่เขยเนี่ยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ทะเลาะกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เราได้คุยกับทางเครือญาตินะ
เขาเป็นน้องสะพ้ายของฝั่งภรรยาผู้ตายนะฮะ ชื่อว่านางนุสลาเกลี้ยงจันทร์นะครับ
อยู่บ้านติดกับหลังผู้ตายด้วยบ้านหลังผู้ตายเนี่ย
อยู่ติดทางทางฝั่งนั้นนะครับเธอบอกว่า
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุมีปัญหาบาดหมางกันมานานแล้วตั้งแต่นู้นอะ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคู่เขยคู่นี้เนี่ยตอนนั้นจ่าสิบเอกเสนี
ซึ่งคือผู้ตายมาถมที่ดินแล้วก็เทปูนจะสร้างบ้าน
ซึ่งแน่นอนว่าที่ที่จะสร้างบ้านเนี่ย มันก็คือข้างบ้านของร้อยโทสุรเดช
ทีนี้ปรากฏเห็นไก่เมื่อสักครู่ไหมฮะนี่ฮะ
ไก่เนี่ยร้อยโทสุรเดชเนี่ยเลี้ยงเอาไว้ แล้วมันบินข้ามไปฝั่งบ้านของจ่าสิบเอกเสนี
แม่แล้วมันเพิ่งเทปูนไง ไอ้ไก่ตัวเนี้ยมันบินข้ามไปเนี่ย อ๋อ
มันก็ไปเหยียบปูนที่เพิ่งเทมันก็เป็นรอยเท้าไก่เยอะแยะไปหมดเลย
จ่าสิบเอกเสนีก็ไม่พอใจทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกับร้อยโทสุรเดช
ที่เป็นคู่เขยกันแล้วจะมาสร้างบ้านอยู่ติดกันเนี่ยนะฮะ ทีนี้ต่างฝ่ายก็ยาวเลยทีนี้
มาถึงปัจจุบันอะ โอ้นี่เป็นรอยเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ก็ไก่มันก็บินมา ไม่ติดปูนปูนไม่ล็อกเอาไว้กัน
นั่นน่ะสิ นี่ฮะทีนี้เขาก็เถียงกันทะเลาะกันมาเรื่อยนะครับ
แล้วมันก็หนักขึ้นหนักขึ้นก็คือถึงขั้นตะโกนด่าข้ามรั้วกันด้วยถ้อยคำหยาบคายกันไปมา
ตำรวจต้องให้ไปเจรจากลายเกลี่ย เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
ทางฝั่งของคุณนุสลาเนี่ยเขาบอกกับเรานะครับ
เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเดิม

สุดท้ายมันไม่เหมือนเดิมก็คือ
มันมีเสียงปืนตามมา แล้วก็ อืม
ว่าเป็นฝั่งจ่าสิบเอกเสนีที่ถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ ที่ยิงนี่นี่ได้ยินเสียงโอ๊ยนะโอ๊ยเงียบไปเลย
แล้วก็เอาอีกสี่นัดนะนะที่ได้ยิงปุ๊บเราก็รู้อย่างเดียว

คือว่าแย่แล้วคือเห็นเลือดเยอะไง ก็ไปมาเรียกติ๊กติ๊กติ๊กนะเรียกติ๊กเรียกพี่ พี่ก็บอกเดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวหนูตั้งสติก่อนหนูใจไม่ดีมันสะสมมานานแล้วเนาะตั้งแต่สมัยที่ปีสามห้าลูกยังอยู่ในท้องเลยค่ะและทีนี้ เหตุการณ์นี้คือมันแบบ
พี่รู้อย่างเดียวว่าเขาเทพื้นบ้านเขาแต่พี่คนโตนั่นคือมีบ้านอยู่แล้วแต่คนกลางนี่เขาอยู่กรุงเทพกันแล้วเขาก็เทพื้นรอบบ้านไว้เพื่อเขาจะมาอยู่บ้านทีนี้จังหวะไก่มันก็บินข้ามกำแพงมา แล้วก็มันก็มาโดนที่ปูนที่เทใหม่มันก็มีรอยตีนของไก่เนาะพี่ก็เลยว่ารู้แค่นี้นะตั้งแต่นั้นเขาก็เก็บสะสมเล็กน้อยงั้นนะ

ผู้ตายด้วยนะคะที่วัดม่อนผาจุกในอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์
คือทางครอบครัวเนี่ยนำศพจ่าสิบเอกเสนี

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์นะคะ
โดยภรรยาของจ่าสิบเอกเสนีที่อยู่ในเหตุการณ์ณตอนเกิดเหตุค่ะเธอเล่าแบบนี้
คือพอสามีเธอเกษียณเนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่
วันนั้นเลยเนี่ยวันเกิดเหตุเมื่อวานนั่งคุยกันอยู่กับสามีหน้าบ้าน
พอผู้ก่อเหตุขับรถมาที่บ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงเธอกับสามีคุยกันก็ตะโกนเข้ามาเลยค่ะ
ตะโกนข้ามกำแพงมาด่ายาบคล้ายเลย
แล้วก็เอาปืนมายิงสามีเธอล้มลงต่อหน้าต่อตา
แล้วก็อย่างที่เธอให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้ว่า
พยายามแล้วที่จะประคองสามีหนีเข้าไปในบ้าน
แต่ว่าทางฝ่ายมือยิงเขายิงซ้ำมาอีกหลายนัด
เข้ากลางหลังสามีเต็มล้มลงขาดใจตายต่อหน้าเลย
บอกว่าเวลาคนก่อเหตุเมาเนี่ยนะคะ
อารวาสแล้วก็ตะโกนด่าทั้งเธอทั้งสามีแบบนี้บ่อย

ร้อยโทสุรเดชเคยเมาแบบนี้มารอบนึงแล้ว
แล้วเอาเก้าอี้มาฟาดหลังเธอจนเธอเจ็บ
ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
แต่ไม่คิดเลยว่าครั้งนี้จะถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้
บอกว่าตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะอยู่ยังไง

แล้วต่อไปเธอจะอยู่ยังไงให้ปลอดภัย
เขาดึงแสลนเปิดแสลนขึ้นค่ะ แล้วก็ยิง
มีปากเสียงอะไรกันที่บ้าง

คนเมาคนชอบพานเนอะคนพานค่ะ

เขาก็ ให้ของรับ ประชดประชันเนอะ
ของเราประมาณว่าได้ยินเสียงเราคุยกันอยู่ตรงนั้น
เขาก็ให้ของลับเรา ตะโกนข้ามมา
เราก็โยนไปโยนมาสองสามรอบ

จะหนีเราหนีไม่ได้เพราะเขาอัดต่อเลยค่ะ
คืออยู่ในอ้อมอกพี่แล้วใช่ไหมที่เขาใช่

แต่เขาหงายท้องตึงแล้วค่ะ
มันขึ้นไม่ได้อยากให้ดำเนินคดี
กลัวเพราะว่าเรากลัวนะคะถ้าเขาออกมาเนี่ย
ความปลอดภัยเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะไม่มีเลย
เรายังได้คุยกับพันตรีชาญชัยนะคะ
เพื่อนรุ่นน้องของจ่าสิบเอกเสดีผู้ตายค่ะ
เขาก็บอกว่าจ่าสิบเอกเสนีนี่นะ

เป็นคนร่าเริงชอบร้องเพลงไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่

ปกติเวลานัดเจอกันคือนัดกันไปทำบุญทุกที

แต่สุดท้ายแล้วมาเกิดเรื่องซะก่อนนะคะ
ระยะหลังเนี่ยจ่าสิบเอกเสนีบอกไม่ค่อยสบาย
แต่ก็จะยังไลน์คุยกันเป็นประจำอยู่อะค่ะ
และจ่าสิบเอกเสนีก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ว่ามีปัญหากับคู่เขยที่บ้านอยู่ติดกันนะคะ
แกก็บอกก็บอกอยู่นะ
บางครั้งแกก็บอก กับอะไรข้างบ้านเนี่ยไม่

ก็ครับเวลาเวลาไปทำบุญอะไรก็จะไปกับพี่เขาตลอดอะ
ที่เขาจะพาไป ไปทำบุญที่วัดนะ

เราก็เจอกับภรรยาของร้อยโทสุรเดช
มือยิงด้วยแต่ว่าเธอบอกว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร้อยโทสุรเดชค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาครอบครองเครื่องกระสุนปืนนะคะ

แล้วก็ข้อหายิงปืนในเมืองหมู่บ้าน
หรือที่ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
ร้อยโทสุรเดชรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ